ผมพาไประยองกันหน่อยครับถ้าพูดถึงระยองเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึง
คือพระอภัยมณีใช่ไหมครับ

วงเวียนปี่พระอภัยเนี่ยมีแค่แท่งเดียวแหละฮะ

แล้วชาวบ้านเขาบอกว่ามันคุ้มไหมเนี่ยที่ทำแบบนี้
แล้วประเด็นคือปี่ยักษ์อยู่กลางถนนเป็นวงเวียน
เดี๋ยวคุณเฉลยแล้วดิฉันกำลังจะถามว่า
ไอ้แท่งนั้นมันใช่ข้าวหลามหรืออะไรหรือเปล่า

แต่ปรากฏว่าบนยอดปี่เนี่ยคือรูปปั้นพระอภัยเนี่ยนะฮะ
ไม่เห็นจะมีปี่เลยแล้วตัวก็เล็กเห็นไหมขนาดเนี่ย
มองตรงเนี้ย เขาบอกว่า เหมือนกับตัวเล็กเท่ามดเลยอะครับแล้ว ก็ทำให้รถติดอีกต่างหาก มองแทบไม่เห็น เลย อา อ้าว
คุณผู้ชมครับนักข่าวก็ลงพื้นที่เลยนี่คือวงเวียน
อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนกวงหัวนะครับอยู่ที่ตัวเมืองระยองเลยฮะ
เขามีการทำเหมือนกับเป็นอนุสวรีปี่พระอภัย
โดยบนยอดของปี่ก็เป็นรูปปั้นพระอภัยนั่งทำท่าเหมือนกับนั่งไขว่ห้างเป่าปี่แบบนี้
แต่ดูสิครับไม่มีแท่งปี่นะเนี่ยชาวบ้านก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วแท่งปี่ไปไหนอะ

กลายเป็นว่าคือจะหมายถึงว่าปีเนี่ยไม่ได้อยู่ที่มือของพระอภัย
แต่มาอยู่ที่แท่นใหญ่ยักษ์แบบนี้หรือเปล่า
จุดตรงนี้เป็นจุดวงเวียนครับเมื่อก่อนไม่มีนะแต่เดิมไม่มีวงเวียน
ปัจจุบันกำลังก่อสร้างแล้วก็เห็นว่า
งบประมาณประมาณสัก สอง ล้าน สร้างไปแล้วประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ตัวของปี่ก่อนนะไอ้แท่งสีน้ำตาลเนี้ยเป็นวัสดุคือไฟเบอร์ แล้วรูปปั้น
ข้างบนเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะฮะ คนกังวลเรื่องของความปลอดภัยด้วยเกิดวันดีคืนดีลมพัดแรงพายุฝนเข้าเนี่ยจะปลอดภัยไหมหรืออย่างไร ความสูงของปีนี้ประมาณ สิบ เมตรฮะก็ตึก สาม ชั้นโดยประมาณนะ ค่ะ
ฐานปีกว้างสองเมตรครึ่งนี่นะฮะ
แล้วก็ด้านบนเนี่ยรูปปั้นพระอภัยเนี่ยสูงสักเมตรยี่สิบสูงสองเมตรกว้าง
ฐานกว้างประมาณเมตรยี่สิบนะฮะ
ไกลเขาบอกมองไม่ออกหรอกตัวเท่ามดเลย
คือกลายเป็นว่าจะโฟกัสอะไรดีเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขาเลยบอกว่า
สร้างทำไมลองฟังชาวบ้านครับค่ะ

เพราะว่ามันมันเป็นแยกที่
แบบวัดใจกันอยู่แล้ว
พอมีวงเวียนมาก็รถติดหนักเกิดอุบัติเหตุบ่อย

ก็ยังไม่เป็นที่จุดเด่นยังไม่เด่น
เพราะว่าฐานเขาทำสูงเกินไปฐานที่เป็นปี่
แล้วก็พระภัยก็ยังเล็กอยู่ยังเล็กไปยัง
เวลารถผ่านนี่คือมองยังไม่รู้ต้องแหงนหน้าขึ้นไป อ๋อ

ใช่ เพราะมันสูงเกินไปใช่ไหมฮะ อืม ใช่ค่ะ ขวดน้ำเปล่า ตอนแรกเราคิดว่าเป็นอะไร
ตอนที่เขาเอามาลงคิดว่าเป็นขวดน้ำปลาแต่พอมองไป
นานนานอ๋อเพิ่งรู้ว่าเป็นปี เออคุณคิงคะดิฉันว่ามันน่าจะ
เป็นข้าวหลามเป็น ขวดน้ำปลาคือเป็นทุกอย่างที่ไม่ได้ปี่ ที่ไม่ได้ เป็นปี่ที่เขาต้องการจะให้เห็นนะฮะ เออเนาะเออสร้างได้ค่ะ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปก็ปรากฏว่าอ้าว เอาปี่มาติดแล้วครับ
นำปี่มาติดตั้งที่มือของพระอภัยแล้วเรียบร้อยนะครับ
เจอปีแล้ว เจอปี่แล้วพระอภัยท่านได้ปี่มานั่งเป่าแล้วนะครับ
บนยอดนั่นแหละฮะแต่ว่าพอเราสอบถามช่างเนี่ย
ช่างเขาก็บอกว่าเออพูดไม่ได้ ตอนนี้เนี่ย

ชี้แจงเห็นไหมถ้ามองจากจุดนี้เห็นเห็นแท่งปี่ไหมฮะ
อ่านี่ภาพ ซูมใกล้ ตีมาแล้ว อันนี้นี่มาละมาละ
ถ้าไม่ทวงถามไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่
ตอนนี้ฝากดูหน่อยเพราะพอท่านสร้างอนุสวรีปียักษ์แล้ว
รถติด ยอดบนพระอภัยก็มองไม่ออก
ปีก็เพิ่งจะมาถึงมือพระอภัย
และถ้าหากว่าบางคนมัวแต่อยากจะรู้ว่าข้างบนคืออะไร

ชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงเรื่องต่างเหล่านี้แหละครับ
ตอนนี้อยากให้แขวงทางหลวงจังหวัดระยองชี้แจง
ถ้ามีความคืบหน้าก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบต่อไป
รวมถึงเรื่องของตัวเลขงบประมาณอะไรต่างด้วย
ออนไลน์เป็นยังไงบ้างลองดูกระแสหน่อยนะครับ

โอ้เขาเอาปี่ไปตัดต่อเป็นรูปต่างเยอะมากเลย

ไอเดียผมยังได้อยู่ เดี๋ยวก่อนคือเป็นลักษณะดาบคว่ำ
ดาบคว่ำใช่เหมือนแบบเวลาที่เป็นแบบในการ์ตูน

เครื่องปั่นกาแฟเหรอหรืออะไรหรือไป

ผมว่าแล้วมันมีด้ามอย่างนี้ไงเอาไว้แบบเครื่องกาแฟดริปอะไรแบบนี้

มีนั่นไงเห็นไหม อ๋อแล้วมีตัวตัวโน้ตเพลง

อ๋อประตูฟุตบอลเหรออ๋อวูดบอล

ผมเห็นแต่นู่นน่ะลูกกลมกับไม้น่ะ
แล้วผมพูดว่าตีคลีอีกต่างหากคิดดูสิฮะกีฬาที่ผมรู้จัก
นี่คือผมเอามาจากเรื่องนิทานพื้นบ้านสังทองนะ
ก็เนี่ยฮะชาวเน็ตก็ไอเดียบันเจิดนะครับ
เดี๋ยวรอฟังหน่อยละกันว่าทางเจ้าภาพจะชี้แจงอย่างไรแล้ว
มันคุ้มค่าไหมและปลอดภัยหรือเปล่านะครับ
ความปลอดภัยนี่แหละสำคัญที่สุดนะ คะ ใช่